ของผมนี่เมื่อเช้าเพิ่งโดนแบบเหมือนกับอะไรนะ

ตอนนี้คุณกำลังติดเงินค่าโทรศัพท์อยู่

ตอนนี้คุณติดค่าโทรศัพท์นะ
แต่บังเอิญว่ามันมีเบอร์นี้มันพ่วงไปอีกเบอร์นึงนะ

มีการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดไปนะ
คุณคุณแบบเป็นคนทำหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้
ไปกันใหญ่แล้ว เออแบบเออแบบไปหาเรื่องหาราว พี่หนุ่มแล้วเวลาพวกนี้เขาโทรมาเขาจำเสียงพี่ได้ไหม ไม่พี่พี่ก็แบบพี่ก็พี่ก็ทำเสียงธรรมดาอะไรเงี้ยพี่

แอปพลิเคชันอันหนึ่งอันนี้อันตรายมากนะ

มิจฉาชีพจะบอกให้เราโหลดแอปพลิเคชันไปด้วย
คือเหมือนเปิดสปีกเกอร์แล้วก็โหลดไป

คือมันจะรู้ทุกอย่างที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือเราเลย
อันนี้อันตรายมากตอนนี้คือมันใช้วิธีการคือ

เวลาให้โอนเงินใช่ป่ะคะเขาก็เห็นหมดเลยคนนี้

ซึ่งกลายเป็นว่าทุกวันนี้ยิ่งกว่าโอนเงินอีก

คือดูดข้อมูลที่คุณมีอยู่ในโทรศัพท์ไปทั้งหมดเลย

กลัวหลุดคลิปไปเนี่ยแหละ
หนุ่มเขาดูดได้นะเธอ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา ใหม่กว่าเดิม